กระเป๋าพกเป็นส่วนหนึ่งของงานผ้าที่กุลสตรีนิยมทำไว้ใช้เองและนิยมทำให้เป็นของชำรวย
โดยกระเป๋าพกนี้จะทำจากผ้าหลากหลายชนิดแล้วแต่ความชอบของคนทำ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็นิยมเป็นผ้าไหมลูกแก้วหรือผ้าไฟ
และนิยมตัดเป็นทรงคล้ายผลน้ำเต้าเมื่อใช้งานรูดเชือกคล้องแล้วก็จะเห็นรูปทรงเด่นชัดมากขึ้น
คือปากถุงแคบก้นถุงลึกและกว้างจัดเป็นของใช้สำหรับเก็บของมีค่าแบบพกพาติดตัวได้
เพราะมีสายหูสำหรับเหน็บเอวและคล้องแขนได้
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน